ท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนบ้านนะครับ
มีเพื่อนบ้านอยู่หลังนึง
แมวจรเยอะเหลือเกินนะเป็นคนใจบุญสุนทานมาก
แต่ไอ้แมวจรนี่แหละเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันบอกโอ้โห
มาอึมาฉี่มันส่งกลิ่นเหม็นอะไรเยอะแยะไปหมด
ไม่รวมเรื่องบ้านหลังนี้ชอบส่งเสียงดังด้วยนะ ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นอดีตทหาร และที่สำคัญก็คือมีปืน
พอไม่พอใจก็เลยเอาปืนเนี่ยมายิงขู่ที่บ้านเพื่อนบ้าน

ถึงขั้นเด็กที่อยู่ในบ้านคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีนะฮะ
น้องนี่แบบช็อกไปเลยอะช็อกแบบ เสียสติไปเลยนะฮะ
เพราะว่ากลัวนะฮะกระสุนมันเฉียวไปเลยครับ
นี่ฮะ คือน้องแบบช็อกเสียสติไปเลยฮะ
กระสุนมันแบบปุ้งปั้งปุ้งปั้งเข้ามาในบ้านเนี่ยครับ
เนี่ยญาติญาติเนี่ยผู้ใหญ่ที่บ้านต้องมาช่วยกันปลอบช่วยกัน
นี่ฮะ

อายุสิบสี่นะฮะสมมุติว่าชื่อน้องแคทกันแล้วกันนะ
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือกระสุนเนี่ยมัน
มันพุ่งผ่านเข้ามาในบ้านแล้วเฉียวหน้าน้องไปเลยฮะ

เพื่อนบ้านเนี่ยเป็นอดีตทหารนะครับ
ยิงเข้าใส่บ้านเมื่อสิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
คือบ้านหลังที่มายิงเนี่ยนะฮะ ที่เป็นหลังที่อดีตทหารเขาอยู่
เขามีเจ้าของบ้านอายุสี่สิบห้าปีนะชื่อคุณนัทธนัยนะครับ
ในบ้านมีอดีตทหารคนหนึ่งอายุห้าสิบแปดปีแล้วนะครับ
มายิงใส่หน้าบ้านของน้องแคทยืนอยู่ระยะ

ยิงใส่หลายนัดด้วย แล้วในบ้านของเขาเนี่ย มีเด็กๆอายุระหว่างเก้าถึงสิบสี่ปีเนี่ยอยู่ห้าคน นะ
กำลังเล่นกันอยู่แถวหน้าบ้านพอดี นี่ฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่น้องแคทเด็กหญิงวัยสิบสี่เนี่ยจะแทบเสียสติ ค่ะ
เจอปืนแบบปุ้งปังปังเข้ามาฮะ ถามว่าปมเหตุคืออะไร คือทางบ้านที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า
บ้านของอดีตทหารเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้อดีตทหารนายนี้เนี่ยเขาเป็นคนรักสัตว์มาก
เขาเอาแมวจรเนี่ยนะมาเลี้ยงอยู่สิบกว่าตัว แต่แมวอะมันชอบมาขี้นะมาอึมาฉี่อยู่ที่หน้าบ้านของของฝั่งบ้านผู้เสียหายเขา
มันส่งกลิ่นเหม็นมาก พอไปบอกเขาเขาก็ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไร
นี่ขวามือนะฮะอดีตทหารนะฮะ แล้วยังไม่รวมเรื่องที่ชอบส่งเสียงดังด้วยนะ
เวลาไปบอกไปอะไรเขาก็ ไม่ยอมเงียบหรือว่าไม่ยอมจัดการอะไรให้
ล่าสุดนะฮะตำรวจสพบางบัวทองนะครับหลังจากเกิดเหตุนะครับ
เขาไปแจ้งความกันนะครับตำรวจมาควบคุมตัวได้ทันทีนะฮะ
ในคืนวันเกิดเหตุเลยคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แล้วก็แจ้งไว้สองข้อหาก่อนนะครับ
มีพยายามฆ่านะแล้วก็เรื่องการยิงปืนในที่สาธารณะด้วย
ของกลางก็ยึดได้นะครับปืนกับปลอกกระสุนนะฮะ
แล้วก็ได้ประกันตัวไปในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่าบ้านของอดีตทหารอยู่ตรงข้ามกับบ้านของผู้เสียหาย

วันนี้บ้านปิดเงียบนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าตั้งแต่ตำรวจมาแล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีเนี่ย
ไม่มีใครกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเลย
เท่าที่เห็นก็มีญาติมาขนของเมื่อวันอาทิตย์นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำรวจมาคุมตัวเนี่ยคืนวันเสาร์

ได้เจอภรรยากับลูกสาวของเจ้าของบ้านนะฮะ ซึ่ง ทางฝั่งบ้านผู้เสียหายยืนยันว่าปัญหาเนี่ยมัน
มาจากเรื่องของแมวจรจริงเพราะว่าเขาเลี้ยงแมวจรแล้วแมวจรเนี่ย

มันชอบมาแถวบ้านเธอมาอึมาฉี่
ส่งกลิ่นเหม็นอะไรเยอะแยะไปหมดนะ
คือบางวันก็มีโวยวาย เอะอะ เสียง ดังอะไรด้วยเขาไม่พอใจเรื่อง เสียงเพลง
นี่ฮะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะครับ
นี่เป็นคลิปช่วงที่เกิดเหตุนะฮะที่ต้องช่วยกันปลอบเด็กนะครับทุกผู้ชมครับ ผู้ใหญ่บ้านที่ดู
แลพื้นที่ตรงนี้นะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุบ้านผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งเรื่องให้ทราบนะว่าถูกยิงขู่
เข้ามาก็ไปช่วยระงับเหตุ ทางฝั่ง
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่าเขาทนไม่ไหว
เพราะว่าเด็กบ้านผู้เสียหายเนี่ย
บ้านของคนก่อเหตุเป็นอดีตทหาร

บ้านผู้เสียหายเพิ่งมาเช่าได้ไม่นาน

เนี่ยเดี๋ยวลองฟังผู้ใหญ่ก็แล้วกัน
แต่ว่า ผู้ผู้ถูกเรียกว่าอะไรผู้ผู้ถูกยิง
เนอะ ค่อนข้างจะ เอ่อเสียงดัง แล้วก็เด็กเขาอะ
มีเขามีลูกสองคน เพื่อนของเด็กเนี่ยเยอะมากเสียงดัง
เสียงดังในที่นี้คือเรื่องอะไรบ้างคะ เสียงดังคือการพูดจาแบบ
ทั้งตัว พ่อเด็กแล้วก็แม่เด็ก เสียงดัง เอะอะโวยวาย
มีการเปิดเครื่องเสียงอะไร ไม่มีไม่มีเสียงเครื่องเสียงไม่มี
อ่าคือทางฝั่งของคนก่อเหตุอ้างว่าบ้านที่เขาไปก่อเหตุเนี่ย
เด็กเยอะเสียงดัง แต่ทางฝั่งบ้านผู้เสียหายบอก ค่ะ
ผู้ก่อเหตุนั่นแหละชอบส่งเสียงดังแล้วก็ยังเลี้ยงแมวจรอีก
แล้วไม่ดูแลสร้างความเดือดร้อนให้บ้านเขามาอึมาฉี่มาส่งกลิ่นเหม็น
อยู่แถวบ้านเขา ต้องถามคุณนัทธนัยคุณนัทธนัยเป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนะ
ค่ะบ้านที่มีเด็กเด็กนะฮะอ่าส่วนบ้านของอดีตทหารเนี่ยเขาอยู่ของเขาคนเดียวเนี่ย
แล้วก็ไม่เจอใครแล้วมีญาติมาขนของไปแล้ว คุณนัทธนัยเนี่ยบอกว่าที่บ้านเนี่ย
มีเด็กเยอะจริงนะแต่ในอีกมุมนึงเนี่ย ถ้าเกิดเด็กเสียงดังเนี่ย
อาจจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเด็กวัยรุ่นก็แล้วแต่เขาอยู่กันสี่ห้าคน
เขาเล่นกันเสียงดังอะไรพวกนี้เนี่ยแต่คนที่เป็นผู้ใหญ่เอาปืนมายิงขู่ขนาดเนี้ย
กระสุนแบบเฉียวหน้าเฉียวหัวไปเลยเนี่ยเข้าไปถึงในบ้านเนี่ยกระสุนเนี่ย

ทนไม่ไหวคือทนไม่ไหวเรื่องอะไร แล้วเด็กอะมันถึงเวลามันเล่นอะ
ผมก็อยู่สองทุ่มครึ่งผมบอกได้เลยผมไล่กลับบ้านหมด
ผมจะไม่ให้อยู่เพราะว่าในระแวกนั้นผมก็เพิ่งไปอยู่นะ
ผมว่านั้นไม่ใช่ว่าเราไปอยู่นานแล้วนะสองปีผมอยู่ยอมรับ
แต่ผมก็เข้าใจเพราะในซอยนี้ก็เป็นซอยที่สงบ
แล้วปกติเมื่อก่อนที่ผมยังไม่มาเด็กมันจะไม่เคยมาวิ่งเล่นตอนนี้
แต่คราวนี้พอมันมารู้จักกับลูกสาวผมมันเป็นเพื่อนกันก็ต้องเล่นกันใช่ไหมอะ
มันเป็นเรื่องปกติแล้วมันผู้หญิงทั้งนั้นเลย
และอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเขาบอกว่าเด็กชอบมันจะมีเด็กอยู่หลายกลุ่มมากนะหมู่บ้านนั้นอะ
ส่วนมากที่โวยวายเสียงดังนะก็จะเป็นกลุ่มผู้ชาย
คือคุณนัทธนัยเนี่ยมีลูกสาวอายุสิบสี่ที่มาอยู่กันสี่ห้าคนเนี่ย
จะเป็นเพื่อนลูกที่จังหวะเขามาเล่นกันมาคุยกันเนี่ยนะฮะ
น้องที่เห็นว่าช็อกแบบแทบเสียสติอะอันนี้ก็เพื่อนลูกสาว
หลังเกิดเหตุเนี่ยผู้ปกครองเขาก็มารับเด็กไป
ผู้ปกครองบอกตอนนี้เด็กไม่รู้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย
ต้องให้ย่าคอยปลอบใจเนี่ยฮะยังขวัญภาวะอยู่เลยนะฮะ
ส่วนเรื่องทางคดีก็จะให้ตำรวจเนี่ยดำเนินการต่อไป

ผมว่าถ้าเกิดน้องอาการยังไม่ค่อยดีขึ้นอาจจะต้องพาไปหาคุณหมอเนาะ

ให้คุณหมอที่ดูแลทางด้านทางจิตใจอะไรพวกนี้ช่วยประเมินสถานการณ์สภาพการต่างแล้วก็ช่วยเหลือได้